สำหรับการแถลงผลงานของรัฐบาลนั้นเสร็จสิ้นลงไป
โดยมีการเน้นชี้แจงถึง สิบเอ็ด นโยบายนะคะ
โดยเป็นเรื่องของงานด้านความมั่นคงรวมทั้งมาตรการในการช่วยเหลือกเกษตรกร
นำคณะรัฐมนตรีแถลงผลงานรัฐบาลครบรอบหนึ่งปี
ตามนโยบายรัฐบาล สิบเอ็ด ด้าน
เริ่มที่การปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์
รัฐบาลได้จัดงานเฉลิมพระเกียรติและกิจกรรมต่าง
พร้อมกับอนุมัติงบประมาณสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริปี สองพันห้าร้อย
ขณะที่นโยบายการรักษาความมั่นคงของรัฐและต่างประเทศ
รัฐบาลได้แก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ แรงงานต่างด้าว และผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
นโยบายลดความเหลื่อมล้ำของสังคมและสร้างโอกาสเข้าถึงบริการของรัฐ
จัดหางานให้แก่ผู้ที่ต้องการงานทำ
ให้เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดอายุ หนึ่ง ปีจำนวน สี่ร้อย บาทต่อเดือน
และเพิ่มอัตราเบี้ยเลี้ยงคนพิการเป็น แปดร้อย บาท
ส่วนทางด้านนโยบายการศึกษาและการเรียนรู้
การธนุบำรุงศาสนาศิลปะวัฒนธรรม
ออกนโยบายให้ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้
และจัดการศึกษานอกระบบและศึกษาตามอัธยาศัย
นโยบายยกระดับคุณภาพบริการด้านสาธารณสุขและสุขภาพของประชาชน
รัฐบาลได้จัดให้มีเขตสุขภาพใน สิบสอง เขตในกรุงเทพมหานคร
ตลอดจนสนับสนุนให้โรงพยาบาลระดับต่างๆผ่านการรับรองคุณภาพ
ส่วนนโยบายเพิ่มศักยภาพด้านเศรษฐกิจ
รัฐบาลได้ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยรวมทั้งเกษตรกรค่ะ
นโยบายส่งเสริมบทบาทและการใช้โอกาสในประชาคมอาเซียน
รัฐบาลได้จัดตั้งคณะกรรมการศูนย์อำนวยการเตรียมความพร้อมประเทศไทย
ในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
โดยจะเร่งส่งเสริมความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจการค้าการลงทุนในภูมิภาคอาเซียน
ขณะที่นโยบายการพัฒนาและส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการวิจัย
และพัฒนาและนวัตกรรมได้ผลักดันยกเว้นภาษีเงินได้
นิติบุคคลสำหรับค่าใช้จ่ายด้านการวิจัย
ทางด้านนโยบายการรักษาความมั่นคงของฐานทรัพยากรและการสร้างสมดุลระหว่างการอนุรักษ์
รัฐบาลมีเป้าหมายทวงคืนผืนป่าจัดการป่าต้นน้ำที่ถูกบุกรุก
และต้องดำเนินการกับผู้มีอิทธิพลที่บุกรุกป่าต่อไป
ส่วนของนโยบายการส่งเสริมการบริหารราชการแผ่นดินที่มีธรรมาภิบาล ได้ป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในภาครัฐ
และสุดท้ายค่ะนโยบายการปรับปรุงกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม
รัฐบาลได้ปรับปรุงกฎหมายที่ล้าสมัยและไม่เป็นธรรม
และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รัฐบาลเตรียมออกกฎหมายสำคัญอีกหลายฉบับค่ะ